ดีนี่สบู่เหลวอาบสระออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่สิใหม่สิตบปากนะเร็ว ให้เยอะ ใหม่
ไม่ขออนุญาตเช็ดมือก่อน ต้องเช็ดด้วยฮูก้า ต้องเช็ด อ๋อเช็ดจะดีมาก
จะบอกว่า ใจคุณนั้นอยู่นี่มันต้องรับพรีเซนเตอร์อย่างเดียว
นะไม่ช่วยเหลือน้องๆเนี่ย มันต้องรับเงินอย่างเดียว หรือไง เออ นี่หนูบอกอยู่บอกว่าให้รับจากพี่อีกอันนึงเพราะว่าเขามีทั้งโฟมทั้งสบู่ทั้งครีมตอนนี้ขาดผม สุริยาหีบศพสามารถติดต่อมาจำได้ โอ้ ผมผมสักนิดนึงนะอืม เอ้า โอ้ หนุ่มปากเสีย วันนี้เป็นวันที่เราต้อง ยอมรับว่าวงการ
บันเทิงของเราก็ตื่นตระหนกกันพอสมไม่ต้องตื่นตระหนกน่ากลัวมาก ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
วันนี้คุณหนุ่มกัญชัยออกมาโพสต์ถึงดาราที่ลบรูปในไอจี

ผมเองได้พูดในรายการข่าวตอนเที่ยงเออ

วันนี้ถ้าสมมุติเราเอาในวงการบันเทิงเราก่อนนะ

เพราะวันนี้คุณศักดิ์สยามชิดชอบได้ประกาศ

คือคุณศักดิ์สยามฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้ว

เห็นเขาบอกว่าฉีดไปเข็มแรกเรียบร้อยแล้วจริงตามกำหนดการวันนี้จะฉีดอีกเข็มนึง
เขาบอกว่าแต่ตอนแรกครั้งแรกอันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาพูดไม่ตรงกัน
แต่วันนี้ข่าวที่ออกมาบอกว่าจะฉีดเข็มที่สองจริงคือวันนี้
เมื่อวานนี้ข่าวที่เรานั่งเล่ากันเนี่ยคือคุณศักดิ์สยามเนี่ยฉีดครบสองโดสแล้ว

ที่เราเป็นอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าวันนี้ข่าวกลับมาอีกแบบนึงว่า
เฮ้ยไม่ใช่คุณศักดิ์สยามเพิ่งฉีดไปแค่หนึ่ง
ใช่ ฉีดไปแค่หนึ่งแต่ขนาดเดียวกันวันนี้
สิ่งที่น่ากลัวที่สุด จากทองหล่อ
ทองหล่อเนี่ยก็แบบว่าตอนนี้ถ้ากระจายไปจริงเนี่ย
ทองหล่อน่าจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่น่ากลัวที่สุดนะฮะ
ไปถึงคนวงการบันเทิงคนถึงเที่ยวคน คนไฮโซอะ ไฮโซนัก ธุรกิจเยอะพอสมควร เขาบอ กว่า คาดเดาว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์อังกฤษด้วยค่ะ ที่มาจากทางทองหล่อวันนี้เขามีแบบว่า เหรอฮะ
คุณหมอออกมาพูดในเรื่องนี้อยู่ว่า น่าจะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษ
ดังนั้นเนี่ยการแพร่กระจายจะเร็วบางทีแสดงอาการไม่ได้แสดงอาการ
หลายต่อหลายคนที่เราเห็นเนี่ยคือแบบไม่ได้แสดงอาการเลย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นอยู่อะไรอย่างนี้
ในขณะเดียวกันนะวันนี้จริงแล้วหลายจังหวัดที่เมื่อวานเรา
คุณอนุทินก็ออกมาพูดว่ากลับบ้านได้กลับบ้านได้กลับบ้านได้
วันนี้หลายจังหวัดบึงการเองก็ประกาศแล้วว่า
สมมุติคุณจะไปเที่ยวถ้ำนาคาไปจังหวัดบึงกาล
ขอให้กักตัวสิบวันบุรีรำบุรีรำเนี่ย
เป็นถิ่นของภูมิใจไทยเลยด้วยซ้ำไป
บุรีรำประกาศกักตัวแล้วสิบสี่วันของเป็นเป็นจังหวัดแรกเลย

ขอนแก่นเหมือนบอกออกมาแล้วค่ะแต่ว่าการบอกมาก็คือเหมือน

สมมุติทองหล่อบางแคร์
ในจุดที่เป็นแบบกลุ่มเสี่ยงเลยจริงอันนี้

แต่ถ้าสมมุติมาจากกรุงเทพในพื้นที่อื่น

แต่ว่าก็ต้องมีการเว้นระยะห่างกัน

ฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้ว

วันนี้ที่จริงแล้วอีกหนึ่งข่าว

เมษายนบอกฉีดครบสองโดสแล้ว

เป็นรมตที่ไปท่องเที่ยวทองหล่อหรือเปล่า

เผยว่ารับวัคซีนครบแล้วสองโดส

มีงานวันเกิดภูมิใจไทยคุณหนุ่ม
มีวันเกิดภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นวันนี้สอสอ
นตรีของภูมิใจไทยทั้งหมดก็ต้องไปตรวจหมดเลยแล้วก็เป็นการกัก
ตัวทั้ง บ้านภูมิใจไทยเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นเออเป็นสสเป็นรัฐมนตรีเป็นผู้ที่ทำงานในพรรคภูมิใจไทยหมดต้องกักตัวสิบสี่วันและต้องไปตรวจโควิดด้วย
ในขณะเดียวกันนะครับ

อีกข่าวหนึ่งที่ออกมาคือคุณศักดิ์สยาม
รับมีนัดฉีดวัคซีนเข็มที่สองวันนี้

คุณศักดิ์สยามก็เลยพักตัวรักษาตัวที่

ตำรวจติดตามกับเลขาก็ติดโควิด
ก็ตำรวจที่สอนอทองหล่อก็ติดกันไป

ทางแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ก็แถลงสถานการณ์ในประเทศไทยสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สามร้อยสามสิบสี่ ราย
รวมผู้ป่วยยืนยันสะสม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้า ราย
หายป่วยเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดราย
กลับบ้านแล้ว สองหมื่นแปดพันหกสิบเก้า ราย แล้วก็ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม เก้าสิบห้า รายด้วยกันค่ะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
ค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย
แล้วก็ผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศเจ็ดรายด้วยกัน
ในขณะเดียวกันทางคุณอนุทินชาญวิรากุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็เปิดเผยหลังจากที่คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะคะรัฐมนตรีว่า

ซึ่งตนได้ใกล้ชิดในงานทำบุญพักภูมิใจไทย
วันที่หกเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ทำการกักตัวเองแล้ว
ยืนยันว่าตลอดเวลาที่อยู่ในงานทำบุญตนสวมหน้ากากอนามัยตลอด
นี่ทางคุณอนุทินบอกอย่างนี้นะคะ
ทั้งนี้คุณศักดิ์สยามก็เข้าตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังจากว่าพบว่าผู้ปฏิบัติงานหน้าห้องเนี่ยมีการติดเชื้อโควิดก่อน
แต่ผลตรวจรอบแรกของรมวคมนาคมไม่พบเชื้อค่ะ
ล่าสุดมีรายงานผลตรวจครั้งที่สองนะคะของนายศักดิ์สยาม
มีผลบวกก็คือติดโควิดนั่นเอง
ทางด้านโลกออนไลน์ก็ระอุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งก็มีการนำคลิปวิดีโอการแสดงคอนเสิร์ต
ของคุณสแตมอภิวัฒน์ออกมาเผยแพร่
พร้อมกับเขียนข้อความระบุบอกว่าเห็นข่าวสแตม
กับดาราหลายคนติดโควิด สิบเก้า
ดูเลยค่ะมีคนใส่แมสสักกี่คน
ป่านนี้เนี่ยเชื้อมันแพร่ไปถึงไหนแล้ว
หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแพร่ออกไป
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
โดยส่วนใหญ่ถามว่ามีความผิดไหมคะ
แค่ติดก็ติดรักษาฟรีจบแบบนี้ไม่ได้นะ
กรณีของสแตมมันคือไปทำงานเข้าใจได้
เขาจ้างมามีงานก็ไป
แต่วิธีการจัดงานต่างหากที่มีปัญหา
ไม่ใส่แมสไม่เว้นระยะไม่มีการป้องกันเลย
เขาก็ว่ากันมาแบบนี้คือในโลกอินเทอร์เน็ตวันนี้
กรณีนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่วิพากษ์วิจารณ

คนในโซเชียลหลายคนอยากให้นำรายชื่อคนที่ไปงาน

มันเป็นกรุ๊ปแบบเหมือนเหมือนกรุ๊ปเรียนเขาก็ใช้คำว่าเหมือนสัมมนาคือในกรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปที่เขาเรียนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมกันในกรุ๊ปบางทีก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อ
เป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้สมมุติละเมตตั้งชื่อคร่าวนะคะสมมุติกลุ่มเสือกลุ่มสิงกลุ่มกระทิงกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแยกกันไปสมมุติเราอยู่กลุ่มหนึ่งพี่มดอยู่กลุ่มหนึ่งพี่หนุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งในวันที่ไม่ได้มารวมตัวเราอาจจะแยกไปทำกิจกรรมตามกลุ่มของเราอันนี้มันเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น

วันแรกเลย เขาไปมาดังนั้นเขากักตัวนะ
เพราะเขาอยู่ในกลุ่มคนที่แบบมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก
เพราะคนที่อยู่ในงานนั้นคือมีคนติดแล้วถูกไหมคะ
คือเอา ง่าย ทุก คนเป็นเจ้าของธุรกิจหมด หลาย คนใช้คำ ว่าหลายคนในนั้น

ทุกคนเป็นคนสังคมหมดเพราะว่าจะไปเรียนคอร์สพวกนี้ไม่ใช่แบบว่าตาสีตาสาจะไปเรียนกัน
ก็จะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องเป็นนามสกุลใหญ่โต
ปรากฏว่าเราไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันจะไปถึงขนาดไหนแล้ว
ผมไม่เคยไปเลยเคยไปแต่คิสเตอร์พาร์ค

เพราะคริสตันผับเขาเป็นคนหล่ำคนรวย
คนที่แบบรวยเข้าไปกันถูกต้องไหมฮะ
แต่ละคนเนี่ยแต่ละที่ที่มันเกิดขึ้นมา

เพราะไปถ่ายกับ

อะไรอย่างเงี้ยอ๋อที่มาจากงานมอเตอร์โชว์เพราะในงานมอเตอร์โชว์ก็มีคนติดค่ะ
เพราะมอเตอร์โชว์พาไปติดชนบุรีหลายคน

แล้วเพราะว่าเขาก็อยู่กันพ่อแม่ลูกครอบครัวของเขา

กัจจังเขาก็ได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กน้อง
ว่าระบุทางโรงพยาบาลเพิ่งโทรมาแจ้งเมื่อสักครู่สรุปกัจจังติดโควิดนะคะ
ต้องขอโทษผู้ที่ใกล้ชิดนะคะโดยไทม์ไลน์เนี่ยมีการไปทำสปาไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าว
ไปท่าช้างเชียงใหม่ไปวอร์มอัพดีซีอินฟินิตี้ไปคลินิกสดใสเฮาส์
ไปตลาดหัวมุมเจ้าตัวบอกเริ่มต้นเนี่ยนางรู้สึกเจ็บคอแล้วก็เห็นคนติดโควิดกันเยอะ
ก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหงก่อนผลจะออกมาว่าติดเชื้อ ครับ
นะฮะขนาดเดียวกันเพชรจ้าวิเชียนเผยผ่านโทรศัพท์ว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะครับ รายละเอียดไทม์ไลน์ต่างๆเดี๋ยว
ก็จะมีการอัดคลิปชี้แจงให้กับทุกท่านได้ฟังกันผ่านสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวของเขา
ขนาดเดียวกันพ่อของน้องปันปันอืมคุณสุรศักดิ์อุดมศิลป์อืม
พ่อของน้องปันปันเนี่ยก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพราะบอกว่าเขาได้ไปร่วมงานเปิดตัวหลักสูตรดิจิทัล
อาจจะสแตมจ้ะ ไม่ของของสแตมจะเป็นอีกหลักสูตรอืม คนละโรงแรมนะฮะ
ซึ่งก็มีโอกาสไปสัมผัสผู้ที่ติดเชื้อโควิดอันนี้นะฮะเป็นพ่อของน้องปันปัน
ขนาดเดียวกันไว้สอดอสไตล์ ไว้สอดอสไตล์ อ่าไว้อีกใช่ เลยอันนี้
เป็นยูทูปเบอร์ชื่อดังนะฮะเขาก็ได้โพสต์แจ้งข่าวการติดเชื้อโควิดสิบเก้าว่า
ผมต้องขอทุกคนที่ได้ใกล้ชิดผมในระยะเวลาช่วงนี้ ที่ทำให้คุณมีความเสี่ยงและผลกระทบไปกับผมด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้อาการของผมปกติครับเขาว่าอย่างนี้
แต่เมื่อวานหลังจากที่ผมไปตรวจกลับมากักตัวที่บ้านก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มมีไข้นะครับ
ผมจึงอยากขออภัยทุกคนผมเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงครับ
ก็เป็นงานเดียวกับที่ในกลุ่มก้อนของคุณสแตม นะฮะแล้วก็ปีโป้ปีโป้ ช่องวันก็ไปที่นี่ ปีโป้ก็อยู่ใน
ปรากฏว่าจำเสไก่อูได้ไหม คุณสรรเสริญแก้วกำเนิด อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติดแล้ว
ตอนนี้ก็ต้องอยู่ในระหว่างการสอบสวนโรคนะฮะแล้วก็ติดตามผู้ใกล้ชิดจากการตรวจหาโรคต่อไป ครับ
ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือคอรมอต้องงดการประชุมฮะเพราะยังไม่รู้ว่าความน่ากลัว
เพราะว่าคอรมอตอนนี้จะเป็นยังไงเพราะขนาดถ้าสมมุติคุณศักดิ์สยามติดโควิดแล้วเนี่ย
จะเป็นยังไงคุณดูเองแล้วกันคุณรัฐมนตรีที่วันนี้มีการลาการประชุมเนี่ย
ก็ประกอบไปด้วยคุณวิษณุเครืองามคุณศักดิ์สยามชิดชอบอันนี้คุณศักดิ์สยามชิด ชอบเนี่ย อ่าติดแล้ว
มาติดเรียบร้อยแล้วคุณพิพัฒน์คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ
อันนี้ก็อยู่ภูมิใจไทย อันนี้ก็อยู่ภูมิใจไทยนะครับ
คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการเกษตรนี่ประชาธิปัตย์นะฮะคุณม
นายมนัญญาไทยเศษรัฐมนตรีช่วยเกษตรก็หยุดแล้ว
วันนี้เราจะเห็นว่าคุณหญิงกรยาโสพลพาณิชย์อยู่แล้ว
คุณรัฐมนตรีป้ายแดง นี่ตรีนุชเทียนทอง ก็ต้องหยุด อ่าฮะ
คุณกระหนกวันวิราวัลคุณวีรศักดิ์รัฐมนตรีช่วยนี่ก็มาจาก ภูมิใจไทย
ส่วนใหญ่ก็ภูมิใจไทยหยุดหมดเลยประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย
นี่คือรัฐมนตรีที่จะต้องหยุดงานณช่วงนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีความเคลื่อนไหว
นายกรัฐมนตรีครับยอมรับว่ามีความกังวลกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า
แต่ไม่จำเป็นต้องเรียกประชุมเพื่อวางมาตรการเพิ่มเติม
เพราะมีการประชุมกันทุกวันอยู่แล้วอันนี้นายกพูด
โดยให้แนวทางให้คณะกรรมการชุดต่างไปพิจารณาร่วมกัน
ส่วนในช่วงตอนเย็นจะมีการออกมาตรการออกมาเพิ่มเติม
ก็ต้องคำนึงถึงความรู้สึกประชาชนด้วย
นายกเขาว่าอย่างนั้น สิ่งสำคัญทุกคนต้องร่วมมือกัน
ณวันนี้มันไปไกลแล้วจริง
ตอนนี้จะไปไหนกันจะไปภูเก็ต จะไปภูเก็ต
กลายเป็นเรื่องที่คนพูดถึงอย่างมากฮะ มากจริงบนโลกออนไลน์
หลังจากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความว่า
แล้วงานนั้นคนเยอะมากไม่ใส่แมสกันอยู่แล้วนะฮะตอนนี้กระจายไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้
ต่อมาผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งครับได้โพสต์ได้โค้ดทวิตเตอร์ดังกล่าวเนี่ย
ชื่อชุกกรูเหรอฮะ ชุกกรูอ๋อชื่อน้องชุกกรู
ลงรูปที่งานคาเฟ่เดลมาเมลภูเก็ตคนเยอะมากครับ
คนหลักพันเลยตอนนี้นะฮะเห็นมีแค่พลอยเชอร์มานที่ไม่ลบรูปออก
คุณไอพลอยไม่ลบรูปออกอยู่แล้วเชอร์มานเขายอมรับว่านางไปอยู่แล้ว
ดารานางแบบคนอื่นตอนนี้ไม่มีรูปปาร์ตี้เหลือแล้ว
ล่าสุดติช่ากันติชาหนึ่งที่ไปร่วมงานที่ภูเก็ต
แล้วก็ตอนนี้รอผลอย่างเป็นทางการแล้วก็จะเริ่มกักตัวกันแล้ว
นะฮะ เนี่ยล่าสุดใครนะคุณพลอย

มันต่อไปสมมุติอย่างทองหล่อมีไปเชียงใหม่
ตอนนี้กระจายไปประมาณยี่สิบเอ็ดจังหวัดได้
แล้วทองหล่อไอ้อันที่ภูเก็ตก็มาจากทองหล่อต่อกันไปทางนู้นอีก
แล้วก็เข้าตรวจหาเชื้อเรียบร้อยรอผลตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง

แต่ถ้ากังวลตรงนี้พี่หนุ่มยังมีคนที่แบบปิดบังไทม์ไลน์ไหมคะ?

ปิดบังทำลายคือต้องมีคนที่เป็นแล้วดิ
แบบคล้ายกับว่าปิดบังข้อมูลหรือแบบไม่อยากข้อมูลไปถึงอะไรอย่างนี้
คืออย่างนี้มันมีสองส่วนคนที่ติดแล้วเขาก็ต้องออกมาชี้แจงไทม์ไลน
อันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่ต้องทำอยู่แล้วถูกไหมฮะเรื่องของคนที่ติดนะ
แต่จะมีคนที่ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นว่าไปในจุดที่เขามีคนเป็นอยู่
แล้วมีคนติดอยู่เนี่ยแล้วปรากฏว่าพอกลับมาแล้วก็มีการ ลบ ลบภาพออกไป
เพื่อที่จะปกปิดว่าตัวเองไปที่นั่นมาเพื่ออะไรเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องกักตัว
นึกนึกออกไหมเออมันอยู่ตรงประเด็นตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมันก็จะทำให้ทุกคนเขาเริ่มมีการสับสนในสังคมมันเกิดขึ้นไงค่ะ
เนาะ โอเค ติช่าไม่เป็นนะคุณแม่ผลผลเป็นลบ ติช่าค่ะ ผลเป็นลบนะติช่า ข้าวสารน่าตอนนี้ร้านหลายๆคนที่ข้าวสารตอนนี้น่าจะปิดแล้ว
ปิดหมดแล้วนะฮะ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะกรณีของพระอาจารย์มนัสนะครับที่เดินทางมาจากนครสวรรค์
ก็ติดอยู่ในถ้ำปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปช่วยออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนี่ยนะฮะก็คือจะมีนักประดาน้ำครับเข้าไปช่วยเหลือพระอาจารย์มนัสเนี่ยออกมาจากถ้ำพระไทรงามนะครับปลอดภัยนะฮะ
คือทางด้านพระอาจารย์ทงชัยนะครับพระที่เข้าไปพร้อมกับทางพระมนัสเนี่ย
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุตนเองและพระมนัส ได้เข้าไปภาวนากรรมฐานครับอยู่ในถ้ำพระไทรงามตั้งแต่วันที่สามเมษายน
แต่ว่าอยู่คนละโถงถ้ำกันนะครับซึ่งพระมนัสเองเนี่ยนะฮะอยู่ตรง อยู่ตรงถ้ำด้านในนะครับ
พอตกกลางคืนเนี่ยปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้น ทางท่านเองเนี่ยก็เลยรีบออกมา
อ่าเป็นระบายน้ำออกจากถ้ำแต่ไม่สามารถทำได้นะครับ
ทางนี้ตนเองเนี่ยก็เคยเข้าไปปฏิบัติธรรมนะครับภายในถ้ำพระไสงามอยู่บ่อยครั้ง
เนื่องจากพักนะฮะอยู่ที่สำนักสงฆ์ใกล้ๆกับพระมนัสเข้าไปเป็นครั้งที่สองแล้ว
ก็คือออกมาปลอดภัยก็มีอาการอ่อนเพลียนะครับ

อย่างเงี้ยค่ะ อ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวพักสักครู่นะฮะอ่า

มานะเดี๋ยวกลับมา เอาละฮะกลับมากับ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
ครับ อืม อืม พี่ขอหมด ไม่รับหลัง อะไร
อะไรถ่ายอะไร เออทำไมก็จะดูว่าคนไม่ เออ มึงจะถ่ายอะไรกู
นี่มึงเอาบาดตีหัวกูนะ อ้าวอ้าวอ้าว มึงตีหัวกูก่อนนะ ได้เสีย เห็นเห็นป่ะ เห็นป่ะหาเรื่องอะไรมึง มึงถ่ายทำไม หาเรื่องกูตลอด

ก่อนมึงกูอยู่ของกูเฉยๆแล้วมึงก็มาตีหัวกู กูเดินมาเฉยๆมึงมาตีหัวกู
ก็นี่แหละครับคุณผู้ชมครับคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
แขวงบางลำพูล่างนะฮะเขตคลองศาลที่กรุงเทพนี่แหละครับ
คือมีชายคนนึงเนี่ย พูดจาทะเลาะเบาะแว้งกับพระรูปนี้อยู่
แล้วพระเนี่ยนะฮะคือทนไม่ไหว
ก็เลยเอาฝาบาทเนี่ยตีไปที่หัวกระบาน
เนี่ยนะครับคือชายคนนั้นก็บอกเลยบอกว่าเดี๋ยวมึงได้ศึกแน่
เบื้องต้นนะครับก็ทราบว่าพระรูปดังกล่าวนั้นอยู่ที่วัดย่านดาวคนองครับ
และผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระแล้ว

เขาก็ได้มีการระบุข้อความว่าใส่สบงแล้วทรงนักเลง
แค่ยืนรับบาทตอนเช้าที่ตลาดก็เป็นภาพที่ไม่ควรแล้ว
เนี่ยนะฮะฝาบาทตีโยมซะงั้นโปรดใช้วิญญาณในการรับชม
ยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุอะไรทั้งสิ้นเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนะฮะเพจดังได้เพิ่มเติมข้อมูลว่า
อัปเดตจากอีกด้านหนึ่งนะครับสวัสดีค่ะ
เรารู้จักพระองค์นี้ที่ลงข่าวเรารู้นะคะจากมุมมองทั่วไป
พระควรสำรวมแต่เหตุการณ์นี้อยากให้เข้าใจรายละเอียดกันก่อน
โยมที่มาหาเรื่องพระหาเรื่องมานานแล้วนะคะ
จนหลวงพ่อเนี่ยเขาต้องนั่งรถไปบิณฑบาตทุกวัน
จากที่ต้องเดินไปบินทบาทเพราะต้องการหลีกเลี่ยง
เพราะเหตุหลวงพ่อไม่ให้ยืมตังค์อย่างวันนี้เขาก็ไป
รอเพื่อหาเรื่องแล้วก็ถ่ายคลิปตามภาพสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้
ไม่ใช่อยากจะลงอะไรก็ลงโดยไม่รู้มูลข่าว
พรบคอมสามารถแจ้งได้นะคะผู้ที่ลงข่าวนั้นเป็นเท็จนั้น
ทำให้ผู้อื่นเสียหายเรื่องมันมีรายละเอียดมากกว่านั้น
ช่วยมีจัญญบันกว่านี้หน่อยนะคะอันนี้ก็คือมันเป็นอีกอีกมุมหนึ่งนะฮะ
แล้วมีการเพิ่มเติมบอกว่าหลวงพ่อแกตาไม่ดีแกตาบอดข้างหนึ่ง
ตาอีกข้างหนึ่งรักษาอยู่บางทีต้องยืนยืนเดินเดินเพื่อไปบินทบาท
ตอนนี้กำลังไปแจ้งความกลับเพื่อดำเนินคดีนะครับ
เพื่อยืนยันว่าตัวพระนั้นไม่ได้เป็นคนหาเรื่องโยมคนนี้ก่อน
แต่ที่มาที่ไปก็คือทางพระท่านก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ชายคนนี้เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเหมือนกับขับรถ
ขับรถเหมือนแบบรับส่งแล้วท่านก็เคยใช้บริการอยู่
ท่านก็เลยไม่ใช้บริการอีกก็เลยมีการมาดักรอแบบนี้
แล้วก็เหมือนกับหาเรื่องทะเลาะอันนี้คือในมุมของพระนะ อ่า โอ้โห
ก็คือเอาง่ายๆบอกว่าเขาชอบมาขโมยของตักบาตรอย่างเงี้ยเหรออะไรอย่างนั้นน่ะคืออันนี้ท่านก็ว่ามาอย่างนั้นนะ มันมีอย่าง
ด้วยจริงๆเหรอเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่รู้เหมือนกันอะอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ไม่ทราบ เออ เหมือนก่อนฉันออกมา ฉันตัก
อยู่ก่อนที่จะพ้นไปเนี่ยเขาเป็น คู่ปรับกันเขาเป็นคู่ปรับกัน
จนครั้งหนึ่งเนี่ยคุณช่อเขาเคยฟ้องปรินาว่าหมินประมาทเขา
วันนี้นะฮะด่วนเลยนะครับสารสั่งจำคุกแปดเดือนปารีนาไกรคุป
ในข้อหามินประมาทช่อพันนิกาสารชั้นต้นเนี่ย
มีคำพิพากษาให้นางสาวพันนิกาวานิช พันนิกาวานิชถ้าจำไม่ได้คือช่อ
เป็นอดีตโคศกแล้วก็สอสอพักอนาคตใหม่นะฮะ ช่อเป็นคนฟ้องร้องเอ๋
คือเอ๋ก็คือปรินาไกรคุปเนี่ยสสพลังประชารัฐเนี่ย
ข้อหามินประมาทหลังจากที่นางสาวปรินาโพสต์ภาพนายธนาธร
จึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่เนี่ยแล้วก็พันนิกาที่ถ่ายรูปร่วมกันที่กับประชาชนในจังหวัดปัตตานี
แล้วใช้ข้อความกล่าวหาว่านายธนทรและนางสาวพันนิกาและพรรคอนาคตใหม่
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดหลายจุดนั่น นะฮะ มีเกิดหลายจุดในกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่สองสิงหาคมเมื่อปีหกสอง
โดยนางสาวปรินาก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับพร้อมกับอ้างว่าเฟซบุ๊คที่โพสต์ภาพและข้อความดังกล่าวเป็นเฟซบุ๊กปลอม เป็นเฟซบุ๊กปลอม
แล้วก็นางสาวพันนิกาเนี่ยก็จงใจฟ้องร้องเนื่องจากมีความโกรธเคืองกันอยู่แล้วเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ที่ตนยกมือประท้วงช่อหลายครั้งในการประชุมสภาที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามฮะสารพิพากษาว่าจำเลยมีความผิดจริง
ฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ลงโทษจำคุกหนึ่งปีหนึ่งปีปรับหนึ่งแสนบาทนะฮะ
แล้วก็ทางนำสืบของจำเลยเนี่ยเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดีก็จึงลดโทษให้หนึ่งในสามคือจำคุกแปดเดือนปรับ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาทค่ะ
โอ้โหตัวเลข หกหกหกหกหกโดยจำคุกเนี่ยให้รอการลงอาญาไว้สองปีอันนี้คือคดีแรกของระหว่างการฟ้องร้องกัน
เดี๋ยวจะมีอีกหลายคดีที่ตอนนั้นระหว่างช่อระหว่างกับใครก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้องกันอีกเยอะพอสมควร
อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมยังจำคุณจอยภรรยาหลวงที่แบบว่าถือทะเบียนสมรสบุกเข้าไป
ไปงานแต่งงานของคุณสามีที่กำลังแต่งงานซ้อนกับเจ้าสาวอีกคนนึงเนี่ยแล้วกลายเป็นวิพากษ์วิจารณ์กันทั่วโลกออนไลน์เลย
ก็มีคลินิกเสริมความงามค่ะเขาติดต่อทางคุณจอยไปบอกว่าเฮ้ยฉันขอเป็นสปอนเซอร์เสนอทำศัลยกรรมให้ฟรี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

ขึ้นมาวันที่สองกักตัวมันต้องสิบสี่วัน เพราะฉะนั้นคำว่ากักตัวนี้มันยังยังไม่มีการกักแน่นอนถึงไปลบรูป ถ้ากักตัวทำไมต้องลบรูป ใช่หรือจริงๆเขาอาจจะไม่อยากให้ สถานที่มีปัญหาไหมคืออย่างอย่างมีบางคนที่ tag location ไว้แล้วพอพอเริ่มมีกรณีปุ๊บอะลบ location ออกอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่อยากให้ใน location นั้นมีปัญหาในระยะยาวต่อไปหรือเปล่าอันนี้อีกมุม นึงนะไม่รู้เหมือนกัน อืม อืม อืมนะฮะแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยมันก็มีประเด็นที่มันเกิดขึ้น นะครับ เพราะว่าคนเขาอาจจะไม่ได้มองแบบนี้เ ขาก็จะเขา อืมใช่

กลับไปดูข่าวด้วยนะ อะมา อะไรอีฟแองจี้ไม่ติด แต่ยกตัวอย่างใช่ไหมคะ แองจี้หลอดกลับบ้านไหมเนี่ย ต้องรอดูประกาศเรื่อยๆคุณแม่ ไม่แต่นายกก็ประกาศตอนนี้ประกาศแน่นอนไม่มีเคอร์ฟิวแน่นอน คืออะไรจะนายกถึงขนาดท่านพูดอะไรจะเกิดก็ต้องปล่อยให้มันเกิด ไม่แต่ก็ต้อง แต่ต้องดูสถานการณ์แต่ละจังหวัดผู้ว่าเขาให้นโยบาย
ไม่ให้เข้าแล้วบึงกาฬต้องกักตัวบุรีรัมย์ต้องกักตัวแต่ก็รู้สึกจะอุดรกำลังจะประกาศเดี๋ยว สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอนแก่นประกาศหรือยังไม่รู้ ขอนแก่น กำลังจะ บอกมาแล้วใช่ไหมฮะ ค่ะ เรียกว่าวันนี้ขอนแก่นที่ที่รถเมย์บอกค่ะว่าท่านผู้ ว่าออกมาบอกอย่างนั้น แต่ว่าก็คือหมายถึงถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงลักษณะที่มาจากทองหล่อเลยเนี่ยบางแคเลยเนี่ยต้องกักแต่ว่ากรุงเทพในส่วนอื่นๆอันนี้ก็อยู่ที่เคสกรณีต้องเข้าไปแล้วก็ต้องมีการแจ้งกับทางสาธารณสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เรื่องของคุอืมอืม ฮะ ณเบลกับคุณน้องดิวของเราไปถึง
ดิวอริสราฮะแหมกับลูกสาวบัญญิน

เสียไปเสียมาเสียไปเสียมา

ร้อนแรงแบบฉุดไม่อยู่จริงสำหรับดราม่าของดิวอริสรากับเบลบุญญาลูกสาวคุณบัญญินตั้งพาพอปากรเนี่ย

ล่าสุดยายดิวออกมาแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก
กับการออกคลิปจิกมองใส่กล้องฮะ
ดูแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรอะดูจริงแล้ว แต่การเลือกเพลงประกอบนี่สิ
นี่นะฮะที่ว่ากันว่าด้วยปีศาจในตัวที่ออกตามล่าเหล่าคนดี
แล้วก็ก่ออาชญากรรมทั้งหลายเนี่ยโดยที่ใครก็ช่วยไม่ได้
แล้วก็เหล่าคนดีก็วิงวอนขอให้ช่วยแต่ใครก็ไปสนนะฮะ
เอายาพิษให้กินบัดเดี๋ยวนี้ว่ะ โอ้โห ไหนลองฟังสิลองฟังสิ
ได้ไหมอ๋อไม่ได้ใช่ไหมฟังได้ไหม อ่าฟังหน่อยสิยังไม่ได้ฟัง ฟังได้ค่ะ

ไม่เอาแล้วตกลงคือประเด็นตอนนี้คือเขาดีหรือยังคุณแม่ อ้าว ไม่รู้ ยัง
พี่หนุ่มจะเอาเขาไปเคลียร์ไม่ใช่เหรอไม่ไม่ได้เอามาเคลียร์คือไม่ได้เอามาเคลียร์
คือคืออย่างนี้คือที่มาที่ไปก็คือว่าจริงจริงอะทีมงานอะ
ติดต่อคุณเบลจะให้มารายการคุณเบลก็รับปากมาทุกอย่างหมดแล้วแหละ
เพียงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานก็โทรไปแคนเซิลเออเพราะพี่เป็นคนบอกเอง
เพราะพี่ไปทราบมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยฮะอะไรนะ เกี่ยวกับทองหล่อป่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าวันที่มีเรื่องกันเนี่ยสองคนนี้ที่บนเรือเนี่ย
ที่มีการกระทบกระทั่งกันบนเรือเนี่ยงานนั้นน่ะเรือนั้นชื่อว่าพลึกครูซ
แล้วบนเรือนั้นน่ะวันงานวันนั้นมีคนเป็นโควิดอยู่บนเรือ ตาย
พี่ก็เลยพักก่อน ก็อย่าเพิ่งเรียกมานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ
ดิวเนี่ยก็ต้องกักตัว แล้วดิวเนี่ยวันนี้พี่ไม่ได้มีโอกาสถามแล้ว
คือดิวบอกว่าดิวไปตรวจเรียบร้อยคือเชื้อเนี่ยไม่พบ อ่า อ่านี่ดิว นี่
อ่าแล้วดิวก็กักตัวแล้วแต่ว่าในมุมกลับกันน่ะในมุมของคุณเบลเองเนี่ย
คือเพื่อความปลอดภัยคุณเบลก็ต้องกักตัวจะมาในรายการได้ยังไงอะ
ถูกป่ะเพราะเรื่องมันเพิ่งจะเกิดเองอะมันวันที่เท่าไหร่สองหรืออะไรเนี่ย
ค่ะสอง เออวันที่สองเนี่ยใช่ไหมวันที่สองที่ไปขึ้นเรือถูกไหมฮะ
วันที่สองไปขึ้นเรือใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่มันไม่กี่วันเอง
ฉะนั้นต้องกักตัวจะจะไปนู่นไปนี่ไม่ได้ไงแล้วถ้าเกิดมาที่ตึกที่ช่องศาล
อย่างเงี้ยลำบากไง เราก็ต้องเราก็ต้องแบบ ปีนตึกอีก
เราก็ต้องแคนเซิลอะ เอออะไรแบบเนี้ยแล้วคือคุณเบลก็ต้องกักตัวนะ ค่ะ
เพราะว่าพอไปอยู่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคนที่ติดเป็นเพื่อนฝั่งไหน
ประเด็นที่ติดคือเขาอยู่บนเรือคนที่ติดเขาอยู่บนเรือ
คนที่อยู่บนเรือทั้งหมดก็ต้องกักตัวไง ที่อยู่ใกล้ชิดน่ะ
ก็ต้องดู แล้วเบื้องต้นพี่หนุ่มได้มีโอกาสได้คุยกับน้องเขาก่อนไหมคะ
กับใครอะ ผมไม่ได้คุยแต่ทีมงานอะคุย อ่า กับน้องเบลเนี่ย
ที่เขาบอกว่าเขาเลื่อนไปก่อนถูกไหมคะ ใช่ใช่ทีมงานบอกเขาเลื่อนไปก่อน
เออแต่เราแต่เราก็ไม่อยากจะไปทีมงานก็ไม่ได้บอกเขาไงว่า
เราทราบมาแบบนี้ให้คุณกักตัวเราเราเราไม่ได้บอกแบบนั้นไง
เพียงแต่บอกว่าตอนนี้โควิดมันกำลังมันกำลังแรง อืม
อะไรอย่างเงี้ยเรื่องโควิดกำลังแรงก็แบบว่าเออขออนุญาตเลื่อนไปก่อน
อะไรแบบเนี้ยอืมใช่ทางทางคุณเบลแกก็ไปแคปอันเนี้ย
แล้วก็มาลงลงในในใน สตอรี่ในสตอรี่ของแก ว่าแบบเอ่อเอ่อ
หนกระแสเนี่ย เลื่อนไปก่อนติดโควิดอะไรเงี้ย เลื่อนไปก่อน
อ้างว่าโควิดหรือโคอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันดูหน่อย
อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็โควิดเนอะใครมากล้าเสี่ยงคะ
กล้าเสี่ยงไหมล่ะ เอาเอานางไปสัมภาษณ์สิคุณไหมอะ ไม่เอาไม่เอา
จะเอามาทำไมฉันไม่ได้เล่นข่าวนี้อยู่แล้ว น้องดิวล่ะ
แต่น้องดิวเขาแฮปปี้นะ แต่ดิวก็ต้องกักตัว
ก็ต้องกักตัวเหมือนกันอย่าเพิ่งเอาอะไรแปลกมาสัมภาษณ์เลยเธอ
ตอนนี้เอาแค่แขกที่ปกติมาเราก็ เราก็เครียดแล้วเธออย่า เราก็เครียดแล้ว
แต่ใช่ไหมคืออยู่ในงานเดียวกันอะจะต้องกักตัวใช่ป่ะ ใช่ใช่ใช่สิ
มันต้องกักหนุ่มเอาจริงพวกที่ไปเที่ยวทองหลงทองหล่ออะ
อันนั้นคือ ใช่ต่อให้วันนี้ลูกค้าซื้อมาขายของขายน้ำหงฉันยังไม่ยัง
จะสัมภาษณ์ดีไหมวะ มันจริงอันนั้นมันใกล้ชิดแบบ
เหมือนต่อหนึ่งอะค่ะไม่ใช่ต่อสองต่อสามอะ มันกลายเป็นดารา
ก็ติดเยอะแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติรัฐมนตรีฉีดวัคซีนแล้วยังติด
อ้าวมันก็น่ากลัวหมดไหม หยุดงานทีมันไม่ใช่ของเล่นเล่น
แต่ว่าจริงแล้ววัคซีนเขาบอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะว่า
มีโอกาสกลับมาติดอีก ไม่คือคือฉีดวัคซีนอะ
ไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วจะไม่ติดอืมอ่าฉีดเอาไว้เนี่ย
เพื่อหนึ่งป้องกันได้บางส่วนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม หนักเป็นเบา
หนักเป็นเบาพอติดพอมีพอติดเข้าไปเนี่ยก็คือแทนที่แบบอาการจะหนักก็จะจะลดลงจะเบาลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะแบบฉีดปุ๊บไม่เป็นเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะจริงไม่ได้ครอบคลุมอย่างที่บอกไปว่าทุกสายพันธุ์
ไม่ได้ครอบคลุมหมดดังนั้นมันก็ต้องระวังหมดอยู่ดีนั่นแหละนะคะเซอร์ไพรส์คนนี้เลยค่ะ
พี่มิ้วเขมสอนของเราจดทะเบียนสมรสแล้วนะคะยินดีกับพี่มิ้วด้วยนะคะ
คะ เป็นคู่บ่าวสาวป้ายแดงใช้วิธี โอ้นางแต่งงานวันแล้ว
พิธีจดทะเบียนสมรส ใช่ อ๋อนางถึงไม่ได้มาทำรายการเนอะ
คุณมิ้วนะคะเขมมาสอนกับคุณโอปิยทัศน์ก็เป็นเจ้าของธุรกิจคาเฟ่
แล้วก็แกลอรี่อยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบสองโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการจัดพิธี
จดทะเบียนสมรสที่บ้านของทางฝ่ายชายค่ะทางด้านบ่าวสาวก็เปิดเผยบอกว่ารู้จักกันมา
เมื่อสามปีก่อนด้วยความที่ชื่นชอบงานศิลปะเหมือนกันก็เลยพูดคุยกันถูกคอ
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยลงรูปคู่กันเลยคนทั่วไปก็เลยอาจจะยังไม่ทราบว่าเป็นแฟนกัน
ส่วนพิธีก็จัดเล็กค่ะเชิญเฉพาะคนในครอบครัวแล้วก็ผู้ใหญ่ที่นับถือ
ส่วนเรื่องทายาทนั้นคุยกันแล้วว่าอาจจะอยู่กันแค่สองคน
พร้อมทั้งขอบคุณแฟนข่าวที่ร่วมแสดงความยินดีกับงานมงคลในครั้งนี้ด้วย
ยินดีกับพี่มิ้ว ดีใจกับมิวด้วยนี่ไงอ๋อนางถึงหายไป เราเห็นที่ตึกนะปกติอะ เอออ๋อไม่เห็นนางมาหลายวันแล้ว เตรียมงาน
เพราะอาทิตย์นี้ยังไม่เห็นนางเลยเนาะแองจี้เนาะตั้งแต่วันจันทร์ที่ไม่เห็นนางเลย อ๋อนางไปแต่งงานละดีใจด้วย
ยายมิ้ว เมื่อประมาณสาม
ตลกไงแต่เราก็อายุเยอะแล้วมันไม่ได้แบบ
หน้าเราทุกวันอะไรแบบเนี้ยหยุดไปวันสองวันก็คือมัน
งานนี่แหละค่ะ ก็มีงานก็ยังอ่านข่าวเหมือนเดิมเดี๋ยว
ก็กลับไปอ่านข่าวตามปกตินะคะก็ฝากขอบคุณที่ที่ที่ยินดีกับเราด้วยอะค่ะ รอพี่มิ้วกลับมาอ่านต่อที่ไทยรัฐนิวโชว์กับเรานะคะ ถึงว่า

ไทยด้วยอืมอ่ารุ่นนี้มีสามสิบใบโอ้โหของที่เขียนว่าภูเก็ตเนี่ยนะอ่า
แต่ละเกาะก็จะเขียนว่าเกาะต่างที่จะไปออกมาช่วงซัมเมอร์

เธอรู้จักแล้วเกาะ ไม่รู้จัก อันนี้เป็นพอโตฟิโนอิตาลี หนุ่ม ถ้าสมมติที่เที่ยวเราไม่ต้องไปถามเราสองคนไหมเรา

เกาะ เกาะนี้ไม่ค่อยได้ไป ไม่ค่อยได้ไปเพราะมันใช้เวลาไป
จิยังแบบนั่งจิตตกกันอยู่สองคนมานั่งดูทำไมภูเขาไฟเธอ
เกาะเกอะอะไรไม่เอานะไม่ สองคนนี้ไม่อยากไป

เขาบอกว่าของยี่ห้ออื่นป้องกันการติดเชื้อได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซีนนะของไฟเซอร์กับโมเดอร์นาเนี่ย ไม่ได้แค่ช่วย ไม่ให้ป่วยหนักไม่ให้ตายแต่มีประสิทธิภาพป้องกันติดเชื้อโควิดโดยฉีดเข็มแรกเนี่ยได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วถ้าฉีดครบก็จะได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์

สมมุติว่าเราจะได้มีตัวเลือกในการฉีด
ที่เราอยากไว้ใจที่สุด
แบบให้เอกชนนำเข้ามาเหมือนตามโรงพยาบาลเอกชน
เราเข้ามาได้ก็ทางออยเขาก็ตอบชัดเจนอยู่แล้ว
เอาเข้ามาได้ก็ผ่านระบบทางออยปกติ

ไหมสุดท้ายมันติดต่อกับเขาเอาเข้ามาได้หรือเปล่า
เนี่ยอย่างวันนี้น้องว่ารอยเตอร์เนี่ยเขารายงานว่ามหาวิทยาลัยออกฟอร์สเนี่ย
ระงับการทดลองวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยให้กับเด็กและก็วัยรุ่น
เนื่องจากมีรายงานพบว่าภาวะริ่มเลือดอุดตันในผู้ใหญ่ที่ได้รับวัคซีน
เพราะฉะนั้นเขาก็หยุดไปแล้วซึ่งตั้งแต่ก่อนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
ออกฟอร์ดเขาได้ตั้งเป้าทดลองเนี่ยในอาสาสมัครก่อนนะสามร้อยคน
ซึ่งอายุเนี่ยยังเด็กอยู่เลยกัญชัยหกขวบถึงสิบเจ็ดขวบ ที่อยู่ในอังกฤษ
ปรากฏว่าวันนี้เขาบอกเขายุติแล้วเขาเขาเขาเขาไม่ฉีดในเด็กและวัยรุ่นแล้วเนาะ
เวลาฉันพิมพ์ไปมันชอบถอดเสื้อถ่ายไอจีชอบขอกินหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
เหรอไปแอบไปทำศัยกรรมมาเมื่อไหร่ฉันไม่รู้ ขอดู
ขอชมกันพักดีวิจิตรนี่เห็นไหม

ไม่เสริมเป็นลูกชายของคุณฉลองพักดีวิจิตรเนี่ยนะฮะ

ก็แอบเปลี่ยนไม่รู้ไม่ได้เจอพี่ก๊อฟบ่อย
ฉันว่ามันเหมือนเดิมจมูกเหรอหรือมันแก่ลงฉันว่ามันแก่ลง เขาก็เหมือนเดิมอะ
ไอ้ก๊อฟเหมือนเดิม ฉันชอบโทรไป

ฉันชอบไปเม้นมันไง ก็ใช่ไงฉันชอบไปเม้นมันไงก๊อฟขอกิน เออหุ่นดี
อันนี้คือรูปก่อนไหม เออเออมีนิดนึงเปลี่ยน มันบอกมันจะตบฉันอะ อันนี้รูปก่อน
นึงแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร นิดนึงแต่ไม่รู้ทำอะไร ฉันว่าจมูก
มูกแสดงว่ารูปนั้นจมูกยังบวมอยู่จมูกยังไม่เข้าที่

กรรมเลยอะ บางเรื่องเขาก็อาจจะไม่อยากเล่า
จมูกป่ะจมูกแต่ยังบวมอยู่ น่าจะทำอะไรนิดหน่อยแหละ
ไม่เยอะ ไม่เห็นจะเล่าให้ฉันฟังเลยมีแต่แบบจะตบกูทั้ง
วันเลยบอกขอกินหน่อยสิตบนะบอกตบนะกูตบ
จริงนะบอก ทำไมมาตก

ไม่ต่อยเหรอไม่ชกต่อยล่ะ ไปดีกว่าวันนี้
ฉันแน่ๆเลยอะแล้วมันชอบดูรายการ
ด้วยนะเวลาหมดแล้วอุ้ยนี่นี่เห็นไหมล่ะ
ไหมล่ะชอบทำอุ้ยชอบถอดเสื้อถอดแสงเป็นอะไร
เหรอมันร้อนเหรอ มันร้อนเหรอ แล้วเวลามันถอดเสื้อถอดแสงฉันก็ชอบ
ไปแซวมันไง เออ เออคุณแม่น่าจะเล่นละคร
พี่ก๊อฟบ้างนะวิ่งในป่า ฉันไม่ใช่อ๋อ
บทมันเต็มอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมแค่มันเล่นเองก็ครึ่ง
รื่องแล้ว แม่งไม่มีบทอะไรมันยังไปนั่งปิ้งไก่

ดีค่ะ